ต้องบอกเลยว่าทำเอาตกอกตกใจอยู่ไม่น้อยนะคะ

แต่ว่าแฟนสบายใจหายห่วงได้นะคะ
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุค่ะ
งานเข้ารับตรุษจีนไปเต็ม
สำหรับแจ๊คจารุพงศ์นักร้องหนุ่มเสียงดี
จากเหตุการณ์ไฟไหม้คอนโดส่วนตัวย่านลาดพร้าว
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา
เจ้าตัวได้เผยถึงเหตุการณ์สุดระทึกที่เกิดขึ้นว่า

ไม่ได้อาศัยอยู่ในห้องในวันเกิดเหตุ
เนื่องจากเดินทางไปคุยงานที่ประเทศกัมพูชา
ซึ่งเจ้าตัวรู้ข่าวจากสาวแตงกิ้ว
หวานใจร่วมค่ายที่เป็นคนแจ้งให้ทราบ
โดยเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
ซึ่งหลังจากนี้ก็คงปล่อยให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่
เข้ามาดำเนินการต่อไปค่ะ
ทางนิติเขาก็โทรมาหาแจ๊ค

ตกใจมากๆเพราะว่ามีน้องหมาเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วก็เขาบอกว่ามันค่อนข้างลุกค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ย
ใช่แล้วก็พอพอทางลูกบ้านเองเขาเขาเห็นสัญญาณควันต่างอะไรอย่างนี้
เขาก็เลยแบบนึกได้ว่าเรามีน้องหมาอยู่ในห้อง

ก็ห้องนั้นก็คือก็เยอะเหมือนกันครับ
แต่ว่าโชคดีที่ไม่โดนเรื่องโครงสร้าง
ใช่ก็คือลักษณะของของต่างภายในก็เสียหายหมด
ทางทางหน่วยพิสูจน์หลักฐานเขาได้มาตรวจสอบเบื้องต้นไป

ว่าน่าจะเป็นจากไฟฟ้าลัดวงจร
แต่ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องรอดู report เขาว่า
จะออกมาด้วยสาเหตุอะไร
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่เรื่องของ
เป็นไปตามขั้นตอนที่มีการมาถ่ายรูปพื้นที่